ทีมชาติจีนครับสามารถคว้าแชมป์ไปได้ส่วนทีมงานของ
ก็สามารถคว้าอันดับที่ห้าหลังจากเอาชนะเติร์กเมนิสถานได้ครับ
ไปดูในรอบชิงชนะเลิศกันก่อนนะครับอีรานแชมป์หกสมัยพบกับจีนนะครับ
แชมป์สามสมัย คู่นี้สู้กันสูสีครับ จีนชนะไปก่อนในเซตแรกนะครับ ยี่สิบเจ็ดต่อ
แต่อีรานชนะคืน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เซตสามครับก็ดวนกันแบบมาราธอนครับ
นักตบลูกยางจีนอาศัยความแน่นอนกว่าเอาชนะไปในการดิวส์ สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า นะครับ
แต่ถ้าว่าอีรานก็ไม่ยอมง่ายครับชนะคือในเซตที่สี่สกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบ
เสมอกันที่สองต่อสองเซตนะครับต้องไปดีกากันในเซตที่ห้าเซตตัดสินครับ
ลุ้นกันแบบแต้มต่อแต้มเลยนะครับสุดท้ายจีนเฉือนชนะไป สิบห้าต่อสิบสาม ครับ
ก็นักตบลูกยางจากแดนมังกรครับชนะไปสามต่อสองเซตคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่
แต่ทั้งจีนและอีรานนะครับก็ควงคู่กันเข้าไปแข่งขันวอเล็กบอลรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
ชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเจ็ด ที่สาธารณรัฐเช็กต่อไปครับ
ส่วนในรอบจัดอันดับที่ห้านะครับ
ทีมชาติไทยพบกับเติร์กมินิสถานก็ผลปรากฏว่านักตบหนุ่มไทยครับอาศัยความเหนือชั้นกว่า
เอาชนะไปได้สามเซตรวดนะครับก็คว้าอันดับที่ห้าไปครองได้สำเร็จ
ว่าผลงานดีขึ้นเป็นลำดับครับสำหรับนักวอเล็กบอลชายไทยนะครับ
หลังจากจบเกมการแข่งขันครับโค้ชยุ่นมนชัยสุพัจิรกุล
กล่าวว่าทีมนั้นก็ทำได้ตามเป้าหมายคือการติดอันดับหนึ่งในห้านะครับ
หลังจากนี้ก็จะเรียกนักกีฬาเยาวชนบางส่วนครับ
มาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับ
เพื่อเตรียมทีมลงแข่งขันในศึกวอเล็กบอลชายชิงแชมป์เอเชีย
ที่จังหวัดนครปฐมในเดือนกันยายนนี้ต่อไป
จากทีมชายไปดูทีมหญิงกันบ้างครับ
ในการแข่งขันวอเล็กบอลพรินเซสคัพชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ สิบ
นักตบสาวไทยครับพบกับสิงคโปร์
ทีมไทยนั้นส่งพิมพิชยากกรำกับชัชชุออนโมกศรีสองผู้เล่นตัวหลักของทีมชุดนี้ลงเล่นพร้อมกันเป็นครั้งแรกนะครับ
ก่อนที่วอเล็กบอลสาวไทยครับจะเอาชนะไปได้สามเซตรวดนะครับ
หลังจบการแข่งขันครับอาจารย์ชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอน
ว่าเกมนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นเล็กน้อยนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันคู่แข่งในศึกชิงแชมป์เอเชียมาซุ่มดูฟอร์ม
ส่วนพิมพิชยากกรำครับเผยว่าตัวเองนั้นต้องปรับฟอร์มการเล่นให้เข้ากับตัวเซตมากกว่านี้
ทั้งนี้ครับทีมไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมนัดสุดท้ายพบกับฟิลิปปินส์ในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ